เรื่องของโควิดมีคลัสเตอร์วงหมอลำเกิดขึ้น
คนในวงติดครึ่งร้อยแล้วเพิ่งไปแสดงมา
แล้วคนที่ไปดูการแสดงหมอลำจะเป็นอย่างไรเอามาดูกันหน่อยนี่
หมอลำใจเกินร้อยนะฮะเป็นคณะหมอลำใจเกินร้อยอำเภอกันธรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
กลายเป็นหนึ่งคลัสเตอร์ที่พบการระบาดของโควิดสิบเก้า
สุดพบการติดเชื้อของคนในวงห้าสิบเอ็ดคน ห้าสิบเอ็ดคน โอ้โห

คุณผู้ชมดูภาพนี้การแสดงของเขา

เขาออกมาประกาศให้แฟนคลับของคนที่เป็นแฟนคลับของคณะหมอลำ

แต่ปรากฏว่ามีสมาชิกในวงติดโควิด

ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็กักตัวคนที่สัมผัสเสี่ยงสูง
ตามมาตรการควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุข
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขยังฝากประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่ไปชมการแสดงของคณะหมอลำใจเกินร้อย
ใครไปดูที่วัดสว่างมงคลที่อำเภอกันธรวิชัยวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ช่วงสามทุ่มถึงตีห้า
เฝ้าระวังสังเกตอาการและไปตรวจซะอย่าง
การสั่งปิดโรงเรียนในอำเภอหนองฉางจำนวนสี่แห่งเป็นเวลาสิบวัน
ตั้งแต่ สามถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ลดปัจจัยเสี่ยงให้กับเด็กๆ
แม้ตอนนี้จะมีการเริ่มฉีดวัคซีนให้กับเด็กแล้วก็ตามนะครับ
ไปดูที่จังหวัดนครราชศรีมาอีกหนึ่งจังหวัด
อันนี้น่าเป็นห่วงเพราะว่าเป็นคลัสเตอร์ในสถานศึกษากำลังระบาดหนัก
รวมตอนนี้เจ็ดแห่งในหลายอำเภอครับ
ทำให้โรงเรียนต้องสั่งปิดการเรียนการสอนเป็นการชั่วคราว
จะเปิดเรียนแบบออนไซต์ไม่นาน
หลังจากเรียนออนไลน์การสุดท้ายก็กลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่ครับ
โดยหนึ่งในสถานศึกษาที่พบการระบาดก็คือวิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่

ทางวิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ก็ต้องมีการประกาศปิดสถานศึกษา

ป้องกันโควิดสิบเก้าให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายคู่กันไปเมื่อวานนี้ครับ
มีเด็กนักเรียนจากห้าสิบเอ็ดโรงเรียนในเขตอำเภอเมืองนำนักเรียนชั้นปหกนะครับ
ที่ผู้ปกครองอนุญาตไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มแรกแล้วนะฮะ
ก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ร่วมกัน นะฮะทางออกของเราก็คือทุกคนก็ต้องฉีดวัคซีน
เพราะว่าพอฉีดปุ๊บอาการที่มันเคยหนักตอนนี้มันก็เบาลง
มันก็เบาลงสุดท้ายก็รักษาหายได้ง่ายขึ้น แล้วดูจากสถานการณ์
ดูจากคลัสเตอร์ในหลายพื้นที่แล้วนี่เราต้องป้องกันตัวเองขั้นสูงสุดเลยนะ
ใช่ครับ อืม ดูแลตัวเองกัน สู้กันต่อไปนะคะ